ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักถ้าไม่มีรักหรือเป็นม่าย
จะพบคนที่เป็นคู่เริ่มต้นร้ายแต่กลายเป็นรัก
คนมีรักแล้วจะลุ่มดอนไม่ราบรื่น
คนมีคู่ระวังคู่น้อยอกน้อยใจหลีกเลี่ยงการพูดจาให้เจ็บใจ
สุขภาพระวังลื่นหกล้มอุบัติเหตุทางน้ำ
มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เข่าลงไปเลือดลมเดินไม่สะดวก
วูบหมดสติได้ง่ายหรือบ่อยขับขี่ยานพาหนะให้ระวัง
การเงินเป็นช่วงที่มีปัญหาขัดข้องทางการเงินบ่อยครั้ง
ทบทวนเกี่ยวกับรายจ่ายเกินตัวให้รอบครอบถี่ถ้วน
ใกล้ปีใหม่การเงินจะยิ่งแย่ลงไปอีก
จะเสียเงินซ่อมแซมยานพาหนะบ่อย
การงานธุรกิจติดต่อเข้าสู่จุดอับชั่วคราว
การติดต่อทางไกลไม่เป็นผลดีถ้ามีคดีความจะเสียเปรียบ
ธุรกิจใหญ่ใช้ทุนมากจะไม่มีกำไรแต่ไม่ขาดทุน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์